ยังเป็นปริศนาคุณผู้ชม การเสียชีวิตของทนายความโอ้ ทำไมเนี่ย

คืออีกสองวันเนี่ยเขาจะขึ้นว่าความในคดีสำคัญ
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ตอนประมาณสักเที่ยงคืนนะคุณผู้ชม
เที่ยงคืนของวันเสาร์เนี่ยมีตำรวจเนี่ยไปเจออยู่ในอยู่ในรถเลย
เคาะเรียกแล้วแต่เขาโต้ตอบอะไรไม่ได้
คุณผู้ชมเรามีวิดีโอคอร์ตอนที่ทนายสมยศเนี่ยวิดีโอคอลหาเพื่อน

ลองหมุนกล้องไปสถานที่รอบได้ไหมคะ
ใจเย็นท่านสมยศใจเย็นนะ

สมยศไม่รู้อยู่ที่ไหน อยู่ในสถานที่ที่เขาพูดไม่ได้ เหมือนกับเขาถูกทำร้าย นะฮะ
กำลังแจ้งตำรวจ ช่วยอยู่ ไม่ไม่อยู่ ตอนนี้น่าจะไม่อยู่
เขาน่าจะอยู่ในรถตอนนี้น่าจะคนเดียวเลยครับ เนี่ยเขาแพนเขาแพนกล้องมาที่ประตูรถเหมือนกับขาดอากาศหายใจ
แล้วพูดไม่ได้ เห็นหน้าแล้วครับนี่เห็นหน้าแล้วเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ มีเบอร์อยู่ครับมีเบอร์ติดต่อเขาอยู่ตอนนี้ ยังหายใจอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบส่งไปให้ตำรวจนะฮะ นี่เนี่ยตอนที่ทนายสมยศเนี่ย

วิดีโอคอลหาคุณเกียรติภูมิสิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ท ซึ่งก็เป็นพรรคที่ทนายสมยศเขาสังกัดอยู่คุณผู้ชม
เพราะว่าทนายสมยศเป็นผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อด้วย
ช่วงสายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด พฤศจิกายน ลักษณะคือทนายสมยศเหมือนหายใจแบบวีดวีดแล้ว
หายใจเฮือกเฮือกแล้วก็พูดอะไรโต้ตอบอะไรไม่ได้เลยครับ
โพสต์ของคุณเกียรติภูมิเขาเขียนไว้ว่าด่วนทนายสมยศสุขใจว่าความคดีวัดเทวสุนทรได้หาตัวหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
เพิ่งจะติดต่อได้ แล้ว ก็จะเห็นว่าคล้ายกับว่าทนายสมยศนี่คุณผู้ชมตาซ้ายของเขา เหมือนปิดๆอะเหมือนโดน ทำร้ายมา เป็นไงบ้างครับเป็นไง บ้างครับยังหายใจ อยู่ เออ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ไม่ แน่ใจว่าเป็นอะไรใบหน้าบวมปูดด้วยเลนแว่นก็เหมือนมีแค่เลนซ้ายอย่างเดียว อ๋อ
เลนขวา เหมือนจะหายไปนะคุณผู้ชมฮะ พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับ เหมือนก็หายไป
เที่ยงคืน สามสิบเจ็ด นาทีของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้ตำรวจสนโคครามไปเจอทนายสมยศ
อายุ หกสิบหก ปีมีอาการอ่อนเพลียเนี่ยตอนไปถึงเนี่ยอยู่ในกระบะสี่ประตูสีบรอนเทาครับจอดอยู่ในปั๊มน้ำมันใก
ปากซอยประเสริฐมนูกิจสิบห้าเขตลาดพร้าว พยายามเรียกละทนายทนายลุงลุงลุงลุงแต่ตอนนั้น อาการเขาโคม่าแล้วครับนี่ฮะ

ไม่ตอบสนองแล้วนิ่งไปแล้วพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
คุณผู้ชมฮะทนายสมยศเสียชีวิตแล้วครับด้วยสาเหตุหลอดเลือดหัวใจตีบ
แต่ก็ไม่พบบาดแผลอื่นๆตามร่างกายนะแต่เรื่องนี้ทางครอบครัวและภรรยาทนายสมยศยังติดใจสาเหตุการตายครับ
ก่อนหน้านี้ภรรยาของทนายสมยศไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบให้ช่วยตามหาทนายสมยศ
เนื่องจากว่า ทนายสมยศเนี่ยทำคดีใหญ่ๆหลายคดีก็ไปเกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลและผลประโยชน์หลายร้อยล้านบาทครับ
อีกสองวันเนี่ยทนายเขาจะขึ้นว่าความในคดีสำคัญเลย เกรงว่าเอ๊ทนายจะโดน ผู้เสียประโยชน์เนี่ยมาทำร้ายหรือเปล่า
อันนี้ที่ภรรยาเขาสงสัยนะ นักข่าวก็ไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันครับ ค่ะ
จุดที่เจอตัวทนายสมยศเนี่ยนอนอาการโคม่าอยู่ในกระบะ
พนักงานในปั๊มยืนยันว่าตอนบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ทนายสมยศขับเข้ามาจอดในปั๊มคนเดียวครับ แต่มีการเปลี่ยนจุดจอดรถเนี่ยหนึ่งครั้ง ค่ะ
จนมาช่วงเช้าก็คือเก้าโมงของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็คือวันศุกร์
พนักงานปั๊มเนี่ยเห็นทนายสมยศเปิดประตูลงมาจากรถ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงที่เห็นในกล้องวงจร
พนักงานปั๊มบอกทนายดูปกติดีนะพี่ น้ำแข็งเอา เหรอ
จนตอนดึกของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พนักงานปั๊ม โอ้ทำไมจอดนานผิดปกตินะ
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบครับถึงได้เห็นว่าทนายสมยศมีอาการโคม่าแล้ว
นอกจากที่ปั๊มแล้วมันมีเบาะแสอะไรอีกไหมอะดอมมันต้องตามนะอยากรู้อะ
ตรงนี้มันซอยใกล้กับซอยประเสริฐมนุกิจสิบห้า
ใช่ไหมน้ำแข็งมีกล้องวงจรปิดสองมุมครับ ไปไล่ดู
อยู่ในซอยเนี่ยจับภาพกระบะของทนายสมยศมา นี่มาแล้ว อ่า
ทะลุซอยเข้ามาตอนบ่ายสามโมงสิบแปดนาทีของสิบหกพฤศจิกายนอา
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาอ่านี่นะมาถึงนี่แล้วแล้ว
ก็เลี้ยวเข้าไปจอดในปั๊มครับ แล้วก็จนช่วงค่ำเนี่ย อืม
ช่วงค่ำก็คือ สิบเจ็ด ต่อ สิบแปด พฤศจิกายน สิบตำรวจโทกฤษณะ
ชวาลิมาพรครับเป็นหลานชายของทนายสมยศ
ในฐานะตัวแทนของภรรยาเดินทางไปแจ้งความที่สนโคคราม
เพราะว่าติดใจประเด็นการเสียชีวิตของทนายนี่แหละ

ถ้าเกิดคิดแบบนี้ในปั๊มเด็กปั๊มให้ข้อมูลแบบนี้
ไม่ได้มีคนอื่นมาทำร้ายแอบสงสัยเองเรื่องเกี่ยวกับโรคประจำตัวหรือเปล่า
ก็ทนายสมยศเขามีโรคประจำตัวหลายโรคเลย
อบหืดด้วยโรคไตโอ้โหเส้นเลือดหัวใจฉีกขาดด้วย
ปกติเนี่ยเขาจะกินยาแล้วก็ไปโรงพยาบาลได้เอง
ก็น่าแปลกนะคุณผู้ชมว่าทำไมต้องไปจอดอยู่ในปั๊มถึงสองวันเลยนะ
เพราะว่าเหตุเกิดตั้งแต่สิบหกสิบเจ็ด จนไปเจอเขาสิบแปด ฮะอืม
และทนายสมยศเคยคุยกับคนใกล้ตัวว่าเขาทำคดีอันตราย แล้วไปทับผลประโยชน์คนอื่นน่ะ
เบื้องต้นครับเดี๋ยวต้องรอผลชันสูตรอย่างละเอียดมาชี้ชัดว่า
มันจะ เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวหรือว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่านะคุณผู้ชม
แต่ว่าเบื้องต้นตอนที่ไปเจอปุ๊บก็มีการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตไว้
เบื้องต้นว่าหลอดเลือดหัวใจตีบครับ ส่วนที่ตาซ้ายเขาปิดเนี่ย ครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาการข้างเคียงจากโรคประจำตัวหรือว่าโดนทำร้าย
แล้วเรื่องเลนแว่นตาด้วยนะสรุปต้องไป ตรวจสอบว่ามันหลุดหรือว่ามันคือข้างหนึ่งมัวเออ
แล้วเราถ่ายในมุมนี้เห็นเป็นแบบ นี้ หรือยัง ไงนะคะนั่น น่ะสินั่นน่ะสิอืมฮะ